พระเอกรักใสหัวใจสีดวง

หลังจากคบกันสามโอ้โหวันที่คบกันก็

เปลี่ยนสารในการเขาตั้งขึ้นมาเหมือนกับ

ทั้งคู่ไม่เกี่ยวเป็นคอลัมป์ที่เขาตั้งขึ้นมา

ไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะ

เราคิดว่าข่าวลือมันเป็นโคมลอยระดับระดับอินเตอร์เลยครับ

เฟิร์มนะฮะข่าวนี้มั่วคือลือกันไปลือกันไปบวก

ตอนนี้เกาหลีที่ไปเล่นที่เมืองนอก

แต่ตอนนี้นางกิ๊กอยู่กับนุ่นแชคแอฟรอน
เออไปเจอกันยังไงเนี่ย เออ งง บอบอ เอาอีกแล้ว

เอ้าจบนะ